ตำรวจกองบังคับการปราบปรามผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคหรือว่าปคบนะครับ
ก็ได้ร่วมกับเจ้าหน้าที่สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่า อย.
ไปตรวจยึดยาแก้ไอแล้วก็ยาแก้แพ้จากร้านขายยาที่ลักลอบจำหน่ายให้กับเยาวชนในพื้นที่
รวมมูลค่ากว่า หนึ่ง ล้านห้าแสนบาท พร้อมกับพักใช้ใบอนุญาตจำหน่ายยาจนกว่าคดีจะสิ้นสุด
โดยยาแก้ปวดทามาดอนกว่า สี่หมื่นหกพัน เม็ด ยาแก้ไอ แล้วก็ยาแก้แพ้ชนิดน้ำเชื่อมกว่า หมื่น ขวด
ยาแก้ไอชนิดเม็ดกว่า ห้าพัน เม็ด แล้วก็ยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยาอีกจำนวนมาก
ถูกตำรวจปคบร่วมกับออยตรวจยึดได้ ภายในร้านขายยา สอง แห่ง แล้วก็อาคารพาณิชย์
สำหรับใช้เก็บยาย่านหนองจอกเขตมีนบุรี รวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านห้าแสนบาทนะครับ
พลตำรวจตรีกรเอกเพชรชัยเวชรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกล่าวว่าตำรวจได้สืบสวนจนทราบนะครับว่า
มีขบวนการลักลอบจำหน่ายยาควบคุมพิเศษให้กับเยาวชนย่านหนองจอก
เพื่อนำไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสม จึงนำหมายสารจังหวัดมีนบุรีเข้าตรวจค้นจับกลุ่ม
ขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสืบสวนไปถึงขบวนการผลิตยาปลอม
โรงงานที่ผลิตยาเหล่านี้ออกมาเกินจำนวนที่ควบคุมไว้
พร้อมกับเตรียมขยายผลไปยังแหล่งต้นต่อต่อไป
ขณะที่เพศรัชกรประพลอางตระกูลรองเลขาธิการอย.
ระบุนะครับว่าได้มีการประกาศควบคุมการจำหน่ายยาน้ำแก้ไอและยาทรามาดอน
จากผู้ผลิตไปยังร้านขายยาและจำกัดปริมาณการขาย
รวมถึงห้ามจำหน่ายให้เด็กอายุต่ำกว่า สิบเจ็ด ปีทุกกรณี
เพื่อป้องกันการนำไปใช้ในทางที่ผิด แล้วก็มีคำสั่งให้เจ้าของ

เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาขายยาอันตรายหรือยาควบคุมพิเศษ
ขณะที่ผู้มีหน้าที่ปฏิบัติการไม่อยู่
ขายยาที่ไม่ได้ขึ้นทะเบียนตำรับยา
และข้อหาอื่นรวม หก ข้อหานัก
พร้อมกับพักใช้ใบอนุญาตจำหน่ายยา
และปิดร้านจนกว่าคดีจะสิ้นสุด